ก็อย่าลืมนะครับติดตามการถ่ายทอดสดได้ในวันเสาร์นี้ไทยรัฐทีวีก็ยิงสดนะครับ
ถึงบ้านของคุณผู้ชมเลยตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ซึ่งล่าสุดลูกทีมของมาโนโพลกิ้งนะครับ
สตาร์ไทยลีกนำโดยมาโนโพลกิ้งกุญซือของทีมนะครับ
ก็นำนักเตะชุดที่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย
เดินทางเข้าตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าก่อนจะเข้าแคมป์ฝึกซ้อม
โดยมีทีมงานสตาฟแล้วก็นักฟุตบอลของทีมชุดนี้
เดินทางมาตรวจที่กระทรวงสาธารณสุข มาโน่ก็
ทีมจะเริ่มฝึกซ้อมครั้งแรกในวันที่ สิบสอง
พฤศจิกายนแล้วก็จะเข้าพักที่โรงแรมนะครับ
โดยมีการฝึกซ้อมรวมกันสองครั้งคือวันที่สิบสอง
แล้วก็สิบสามพฤศจิกายนก่อนจะลงสนามเจอกับทีมชาติไทย
ในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนในเวลาสี่โมงเย็นที่ราชมังคลา
กีฬาสถาน และจะมีการวางแผนนะครับที่จะแบ่งทีมนักเตะออกเป็นสองชุดโดย
เตรียมมอบหมายให้กับดราแกนบอสโควิชก็รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมละหนึ่งคน
ส่วนอีกคนนึงก็จะพูดคุยกับผู้เล่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อมีการคัดเลือกกันครับ
หมายในการอุ่นเครื่องครั้งนี้ก็หวังที่จะสร้างระบบการเล่นให้กับทีมชาติไทย
ได้ประโยชน์มากที่สุดแล้วก็จะพยายามจำลองรูปแบบการเล่นให้ใกล้เคียงเกมที่
ทีมชาติไทยนั้นจะลงสนามพบกับอินโดนีเซียในศึกบอลโลกรอบคัดเลือก
นเอเชียให้ได้มากที่สุดด้วยครับ